พูดถึงนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยอีกที่หนึ่งที่หลายคนจับตามองก็คือเกาะสมุย
เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะซึ่งบรรยากาศที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
หลังจากที่พายุปลาบึกผ่านไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะคะ
แล้วก็เร่งฟื้นตัวไปตามสภาพค่ะพาคุณผู้ชมติดตามบรรยากาศกันเลย
กับคุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะรายงานสดมาจากที่เกาะสมุยค่ะ

เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ฉันยังคงเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ในพื้นที่ของอำเภอกเกาะสมุย
จังหวัดสุราชธานีนะคะแล้วก็จุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้
เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในอำเภอกเกาะสมุยนะคะ ชื่อว่าหินตาหินยาย
ซึ่งบริเวณนี้นะคะจะสามารถสังเกตเห็นคลื่นลมทะเลได้อย่างชัดเจนเช่นกัน
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังณตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่า
ลักษณะของคลื่นลมทะเลที่กำลังซัดเข้าฝั่งนะคะมีกำลังแรง
แล้วก็มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะหากประเมินด้วยสายตา
แต่ว่าพื้นที่บริเวณนี้นะคะก็มีโขดหินเยอะ
ทำให้ประชาชนที่มาสังเกตคลื่นลมทะเลนะคะสามารถที่จะประเมินได้ว่า
ลักษณะของคลื่นลมที่เข้ามานั้น มีความน่ากลัว
แล้วก็หรือว่าต้องเฝ้าระวังอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตรงนี้นะคะก็จะเห็นชัดเจนว่า
ลักษณะของคลื่นลมที่กำลังซัดเข้ามานะคะก็คือ
ยังอยู่ในลักษณะที่ น่ากลัวพอสมควรนะคะเพราะว่าคลื่นสูงมาก
แม้ว่าจะมีโขดหินปิดกั้นบังอยู่นะคะแล้วก็คุณผู้ชมก็จะเห็นด้วยว่า
มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ
ทยอยเดินทางมาสังเกตคลื่นนะคะว่าบริเวณเนี่ย
มีสถานการณ์เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้
ที่ผ่านมานี้นะคะคือมีฝนตกลงมาในพื้นที่อำเภอกเกาะสมุย
แต่ว่าณขณะนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะท้องฟ้าก็มีบางช่วงนะคะ
ที่อาจจะมีเมฆก่อตัวเป็นฝนนะคะแต่ว่าบางช่วงก็ท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังต้องอยู่ในพื้นที่แนวเขตกั้น
ที่เจ้าหน้าที่มีการกั้นเอาไว้เป็นทงสีแดงแล้วก็แนวกั้นเขตเชือกสีขาวแดงนะคะ
เพื่อที่จะห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเลยในจุดที่อันตราย
ออกไปด้านนอกโขดหินนะคะซึ่งอาจจะได้รับอันตรายจากลมแรงแล้วก็พายุ
ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นพายุฝนหลังจากนี้ก็ได้นะคะ
สถานการณ์ตอนนี้ยังถือว่ายังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าสิ่งที่สังเกตได้
มากที่สุดในพื้นที่ของอำเภอกเกาะสมุยก็คือลมมีกำลังแรงมากนะคะ
ซึ่งเราก็จะต้องคาดเดาสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาว่าหลังจากนี้นั้นคลื่นลมทะเลที่มีกำลังแรง
จะเปลี่ยนแปลงเป็นพายุฝนหรือเปล่านะคะและในพื้นที่บริเวณนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีร้านค้าเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าบางส่วนก็ปิดไปบ้างแล้วนะคะ
เพื่อที่จะเฝ้าระวังในเรื่องของพายุโซนร้อนปลาบึก
เดี๋ยวเราลองมาคุยกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กันบ้าง
ว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะเขามีความกังวลแล้วก็
ณเวลานี้เขาหายกังวลหรือยังนะคะกับพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่มีการประกาศเตือนเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราลองมาคุยกับ
น้องน้องกลุ่มนี้กันสวัสดีค่ะ เป็นคนสมุยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นคนเสมอเลยครับ สองสามวันที่ผ่านมาหลังจากมีประกาศ
เรื่องพายุโซนร้อนปลาบึก กังวลไหมกลัวหรือเปล่าครับผม
กังวลกลัวครับครั้งแรกเลยนะครับ แล้วบ้านเราได้รับผลกระทบไหมคะ
ก็ได้รับนิดหน่อยครับผม เรื่องของอ่า อืมเรื่องของอะไรบ้าง
กิ่งไม้ล้มทับหลังคาบ้านครับ ตอนนี้ก็เอาออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะแล้ววันนี้ที่เรามาสังเกตคลื่นลมบริเวณนี้คิดยังไง
แล้วก็กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมหรือว่ารู้สึกว่าพายุมันน่าจะไปแล้ว
ผมคิดว่าพายุน่าจะไปแล้วครับตอนนี้แสงแดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ
เชื่อว่าสิ่งที่พายุไม่ได้พัดผ่านเข้ามาบนเกาะสมุยเชื่อในเรื่องของอะไรบ้าง
เชื่อในเรื่องในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาผลในเกาะสมุยครับผม
เขาว่ากันว่ายังไงคะ ว่าน่าจะมีเอ่อ
สิ่งต่างหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบเกาะนี้บันดาลให้เป่าให้ไม่มาที่เกาะสมุยครับ
ให้ปัดออกไปทางอื่นครับ อืมโอเคขอบคุณมากตอนนี้สบายใจแล้วเนาะ
สบายใจแล้วครับ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นั่นก็เป็นความรู้สึกของเด็กสมุยเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเยาวชนในพื้นที่นี้นะคะ
ก็ สนใจในเรื่องของพายุโซนร้อนปลาบึกพอสมควรนะคะก็เลยมาสังเกตการณ์กันในพื้นที่นี้
นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุยค่ะเดี๋ยวเราจะติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ขอบคุณคุณระวิการด้วยค่ะ ถือว่ามีความการเตรียมพร้อมกันอย่างเต็มที่
นะคะสำหรับการรับมือพายุปลาบึกครั้งนี้แล้วก็ประชาชนเองเนี่ย
ตื่นตัวแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในการรับมือด้วย
จะติดตามข่าวสารกันใกล้ชิดทีเดียวนะคะ
และจากการไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ยังไม่ค่อยมีการตื่นตนกนะกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าก็ได้รับข้อมูลข่าวสารกันพอสมควร